โบวี่อัธมาแต่ว่าอันนี้ขอพักเรื่องเซ็กซี่ไว้ก่อนนะ
เพราะว่าหลายคนสงสัยมากเลยว่าทำไมประกาศตามหาผู้จัดการคนใหม่
อยากจะรู้จริงเลยนะคะซึ่งคุณโบวี่ก็ออกมาพูดความจริงเลยนะ
ขอเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันจริง
งอนด้วยแต่ว่าเคลียร์กันได้นะคะส่วนที่ประกาศรับสมัครแค่อยากจะหาคนมาช่วยดูแลเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายเรื่องความรักนะคะโบวี่ยืนยันว่ายังไม่แต่งกับน้องโอมนะคะ
เมื่อก่อนเขาดูแลเราคนเดียวตลอดเวลาดูแลทุกเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวดูทั้งหมด
แล้วพอตอนหลังนางเริ่มโด่งดังไง นาง ตอนนี้เกือบยี่สิบคนน่ะ ใช่มันก็เลยเหมือนประมาณว่าแบบ คือนางต้อง ไปดูแลคนอื่นด้วย
ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้วโดยการที่ปรับเปลี่ยนเรื่องการเงินผู้ช่วยเพิ่มที่กระจายไปดูแล

ผู้ช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนรับเพิ่มค่ะไม่ได้ไม่ได้ไล่

ไม่แต่งค่ะคงจะแบบไม่รู้จะได้แต่งหรือเปล่า